เหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาตกเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าสองศพที่ภูเก็ตนะฮะ
แล้วล่าสุดเขาได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี
แต่เหมือนเขาโกรธแค้นเพราะมีคนคนหนึ่งไปเป็นพยานในคดีนี้
ว่าเขาเป็นผู้ต้องหาฆ่าสองศพ
พอเขาออกมาปุ๊บเขากลับไปยิงพยานคนนั้นจนเสียชีวิตเป็นศพที่สามโอ้โห
ด้วยความโกรธแค้นคดีนี้กลายเป็นว่าสามศพเลยนะฮะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บขสภูเก็ตแห่งที่สองจับภาพวินาทีที่นายเวียนเอียดชูทอง
ได้เดินเข้าไปหานายจำปาวรรณจันทร์ที่กำลังนั่งรอผู้โดยสารที่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างภายในบขส.
ก่อนชักอาวุธปืนจ่อยิงบริเวณศีรษะของนายจำปานหนึ่งนัด
และยิงซ้ำบริเวณหน้าอกอีกสองนัดจนหมดสติ
โดยหลังจากก่อเหตุนายเวียนได้เดินออกจากที่เกิดเหตุไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โดยทันทีที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพมาถึงได้ช่วยปั๊มหัวใจให้กับนายจำปาในที่เกิดเหตุ
ก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ต่อมาตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบคราบเลือดที่บริเวณเก้าอี้พลาสติก
และใกล้กันบนพื้นยังพบคราบเลือดอีกจำนวนมาก
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุสองปลอก

ขณะที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายเวียนที่บ้านพัก
บริเวณบขศเก่าและนำตัวไปสอบสวน
โดยก่อนหน้านี้เขาตกเป็นผู้ต้องหาในคดีก่อเหตุยิงผู้เสียชีวิตสองศพ
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี
กระทั่งมาก่อเหตุซ้ำเป็นศพที่สาม
นายสมนึกคงเติมผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุนายเวียนขี่รถจักรยานยนต์มากับลูกชาย
เมื่อจอดรถแล้วได้เดินเข้ามาหานายจำปาและจ่อยิงทันที
จากนั้นนายเวียนได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
มาก็ไม่ได้พูดแต่ว่าคนที่ตายพูด พูดว่าแกก็เด็กตังเหมือนกัน แกก็ยิง เออ เออ หลังจากก่อเหตุปุ๊บเขาพูดอะไรต่อไหมฮะ หรือว่าเขาก็ ไม่ไม่ แกไม่พูดอะไร แกเดินไปตรงนู้นนะผมก็เดินตามแกไป คนที่ตายก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับแกเพราะไม่กล้า อืมไม่ ก็นั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันเลย
กล้าทะเลาะ อ่า ไม่มีใครกล้าทะเลาะกับแกหรอกในบขสเลย นะ อารมณ์ร้อนแกเป็นคนจริงพวกนั้น
ขณะที่น้องบีวัยสิบเจ็ดปีลูกสาวของผู้เสียชีวิตยอมรับว่า

การสูญเสียพ่อเหมือนสูญเสียเสาหลักของครอบครัว
เพราะพ่อเป็นคนเดียวที่ดูแลปากท้องของทุกคน

หากนายเวียนได้ประกันตัวออกมาแล้วจะก่อเหตุอีก
โดยตัวเองนั้นอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หนูกลัวค่ะหนูกลัวมากเลยว่าคนที่เห็นในการของพ่อในครั้งนี้
และเห็นเหตุการณ์ในสองศพก่อนจะเป็นคนต่อไป
หนูไม่เคยคิดไม่เคยฝันและหนูเสียใจมากเลยพี่
แต่ตอนนี้หนูก็ต้องหนูก็สดใสขึ้นนะพี่
ความเป็นจริงคือหนูต้องทำทุกอย่างให้แม่ยายเห็นน้ำตาหนู
พ่อคือทุกอย่างของหนูของแม่
พี่เชื่อไหมว่าแค่หนูขายขนมออนไลน์พี่
พ่อยังหาว่าหนูหาเรื่องให้ตัวเองเหนื่อย

ทุกคนพูดคำเดียวกันว่าถ้าวันนั้นพ่อมาอยู่ตรงนั้นพ่อคงไม่เสีย
แต่สำหรับหนูหนูคิดว่าถ้าพ่อไม่เสียในคืนวันที่สี่

เพราะคนแบบนั้นตั้งใจอยู่แล้วพี่
แต่สิ่งที่หนูอยากได้มากสุดก็คือ
ไม่อยากให้ใครมาเป็นศพอีกแล้วพี่อยากให้พ่อเป็นคนสุดท้าย ตำรวจแจ้งสามข้อหากับนายเวียนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและพาอาวุธปืนไปในที่
สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งเจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
อ้างว่าไม่ได้เป็นคนยิงและไม่ประสงค์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยตำรวจจะคุมตัวฝากขังต่อศาลจังหวัดภูเก็ตในวันพรุ่งนี้ต่อไป
นฤทธิ์บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน